คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย

หึงครับมัดแล้วก็เอาตัวขึ้นรถ
คือบอกด้วยนะว่าเดี๋ยวจะเอาไปฆ่าที่ป่ามัน

พอมาถึงกลางทางผัวลงไปสูบบุหรี่

วิ่งลงจากรถมาขอความช่วยเหลือ
นี่ไงคือยังไงก็ต้องหนีตายยังไงก็ต้องเอาชีวิตรอด
อันนี้คือที่โรงน้ำแข็งเห็นหลายมุมมากเลยนะคุณผู้ชม
ใช่นะฮะนี่ฮะกล้องวงจรปิดภายในโรงน้ำแข็ง
เห็นผู้หญิงคนนี้โอ้โห วิ่งหนีตายลงมานะครับ
ตรงนี้เป็นโรงน้ำแข็งในพื้นที่บ้านสันติศุกร์
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะฮะ
เห็นผู้หญิงสวมเสื้อกันหนาวสีแดงกระโปรงสีน้ำตาล
วิ่งเข้ามาหลบอยู่บริเวณด้านหลังรถส่งน้ำแข็ง

โดยมีคนงานชายยืนอยู่ตรงนั้น

เพราะว่าทางคนงานเขาแจ้งตำรวจนะว่ามีผู้หญิงขอความช่วยเหลือ
พอตำรวจภูทรบ้านดุงมาถึง
ผู้หญิงคนนี้คุณวิ่งขึ้นท้ายรถกระบะของตำรวจทันที
คือเหมือนหาที่พึ่งหาคนช่วยเหลือนี่แหละครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะมันเป็นเหตุการณ์เป็นคลิป
ที่เกิดขึ้นที่โรงน้ำแข็งแห่งนี้
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังโรงน้ำแข็งนะครับ
ไปพบกับเจ้าของโรงน้ำแข็งเสียอนุวัฒน์
เสียอนุวัฒน์ที่เป็นคนที่ให้การช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้

เมื่อคืนนี้นะช่วงเวลาสักประมาณตีหนึ่งครึ่ง
ลูกน้องโทรศัพท์มาบอกว่ามีผู้หญิงวิ่งหน้าตื่น

แล้วก็บอกว่าถูกผัวอุ้มขึ้นรถเพื่อจะพาไปฆ่า
ทีนี้เสียอนุวัฒน์ก็เลยบอกลูกน้องนะ

เผื่อมันจะมีเหตุไม่ดีเหตุร้ายเหตุอันตรายนะครับ
แล้วก็มาถึงที่โรงน้ำแข็งเปิดดูกล้องวงจรปิด
เห็นหลักฐานทั้งหมดก็คืออะไร
รถกระบะคันสีดำมาจอดเลยทางเข้าโรงน้ำแข็งไปนิดหนึ่ง

ผู้หญิงคนนี้วิ่งหนีเข้ามาในโรงน้ำแข็ง
วิ่งเข้ามาหลบที่หลังรถคันนี้
ซึ่งมีลูกจ้างอยู่คุณลูกจ้างของโรงน้ำแข็งอยู่

ทีมข่าวได้พูดคุยกับตำรวจก็ทราบว่า

หลังจากผัวใช้ผ้าห่มมัดมือแล้วก็อุ้มขึ้นรถ
บอกจะเอาไปฆ่าในป่ามันสัมปะหลัง

แล้วก็วิ่งหนีมาขอความช่วยเหลือที่โรงน้ำแข็งแห่งนี้ครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่หมู่บ้านจันทร์

เพื่อจะสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับฝ่ายหญิงนะ

มาเล่าให้เพื่อนบ้านฟังว่าถูกผัวจะฆ่า
เพราะหาว่าไปคบชู้สู่ชายก็เลยต้องหนีตายออกมา

ไปเจอกับนายสินอายุ สี่สิบห้า ปี
ผัวของผู้หญิงคนนี้เปิดใจกับทีมข่าวของเรา
นี่เขาขอให้พี่เบลอหน้าผมสักนิดนึงนะ
เซ็นเซอร์หน้าผมหน่อยนะแต่ผมพร้อมจะให้ข้อมูลครับ
คือผมมีอาชีพขับรถส่งสินค้า
นานทีถึงจะกลับบ้านมาหาลูกหาเมียนะ
แต่ก็ส่งเงินให้เมียให้ลูกใช้ตลอดเลย
ยืนยันผมซื่อสัตว์รักลูกรักเมีย
ส่งลูกเรียนจนปริญญาจากเงินน้ำพักน้ำแรง

แต่พอกลับบ้านแต่ละครั้งนะแหมได้ยินข่าวไม่ดีเกี่ยวกับเมียตลอดเลย
เมียชอบไปดื่มเหล้ากับหนุ่มในตำบลเดียวกันนี่แหละ

หรือว่าจะเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเพื่อนบ้านกัน

แต่มันหนักเข้าฮะเมียก็ชอบโกหกตลอดเลย
ทีนี้เขาก็เลยเริ่มสงสัยพฤติกรรมของเมียเริ่มไม่เชื่อใจแล้วนะ

เนื่องในอดีตก็เคยมีเรื่องกันมาแล้ว

แต่ครั้งนี้นะถามว่าจะให้อภัยอีกไหม

คือกะให้อภัยแต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะ

เดี๋ยวจะเปิดดูข้อความเลยเคยคุยอะไรกับผู้ชายมาบ้าง

เอาใช้ผ้าห่มมัดมือเมียแล้วอุ้มเมียขึ้นรถ

ไม่ได้จะเอาไปฆ่าไปแกล้งที่ป่ามัน
แต่เขาขู่เฉยถูกไหม
พูดนะแต่จริงผมรักเมียผมจะฆ่าได้ลงคอได้ยังไง
ผมตั้งใจจะพาไปเคลียร์เลยกับชายชู้เลย
พาไปที่สวนยางพาราแล้วจะตามชายชู้ที่นัดไว้ให้มาที่นี่
แต่พอมาถึงโรงงานน้ำแข็งผมเครียด

ผมก็เลยขอลงมาสูบบุหรี่สักมวล

อยากแก้เครียดเป็นจังหวะที่เมียก็ถีบประตูวิ่งหนีผมออกมานะครับ
เห็นไล่คุยกันอยากเบิ่งไล่คุยกันว่าคุยกันยังไงจังได้เสื่องกัน นั่นน่ะเห็นปะ อ่า ผมว่า ญาติ เครียดและเปิดประตูนั่งไป

ผมก็เลยออกไปเลยแต่ผมเอิญผมขึ้นนี่บัตรเนี่ย

ผมก็ไม่ได้เครียดแล้วผมอภัยแล้วผมว่า
ก็เลยอุ้มเมียขึ้นรถติดมานี่ ว่าอุ้มขึ้นรถ รถก็ ใจห้ายแล้วก็ ไปกันแบบเขาเรียกว่าคมคู่เลยไหม
ผมเลยมัดไว้ ไงเขาก็ยอมรับแหละว่าก็มันโกรธอะแล้วก็เลยอุ้มขึ้นรถเลยขู่ ผมขู่ฮะตอนนี้เมียผมหายไป
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ว่าเมียถีบประตูรถวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือ
ตอนแรกผมก็คิดว่าจะกลับบ้านเอ้าไม่อยู่บ้าน
เมียผมหายไปผมอยากตามหาเมียอยากเอามาพูดคุยกันนะครับ
ส่วนเพื่อนบ้านบอกว่านายสินนานจะมาบ้าน

อาจจะได้ข่าวเรื่องเมียปันใจให้ชายอื่นนี่แหละ
แต่เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะไม่รู้ว่าเป็นจริงอะไรหรือเปล่าว่า
ผู้หญิงไปมีคนอื่นแล้วผู้ชายก็หึงหวงอะไรหรือเปล่า
แต่ถ้าถามว่ารู้ข่าวว่าเมียหนีตายไหม
รู้นี่เป็นข่าวดังอยู่ตอนนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็สอบถามไปยังตำรวจสพบ้านดุงนะ
ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้รับแจ้งความจากเหตุเรื่องนี้เลย
คือแค่ไปเมื่อวานเนี่ยแล้วทีนี้ผู้หญิงก็ขึ้นรถกระบะ
แล้วทีนี้ผู้หญิงก็ถูกปล่อยกลับบ้านเอาถูกปล่อยกลับบ้าน
ก็นึกว่าจะกลับบ้านไปแต่ผู้หญิงคงกลัวไม่ปลอดภัยด้วยแหละหนึ่งนะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่รู้หายไปไหนแล้วนะครับ
เดี๋ยวไว้ค่อยตามกันต่อเรื่องนี้นะครับ ค่ะ